คุณเป็นเหตุการณ์แปลกดิฉันจะพาไปเรื่องที่แตกตื่นเลยคราวนี้

มีผู้ชายคนนึงไปยืนถือมีดยาวอะค่ะ
อยู่กลางสี่แยกไฟแดง
ชาวบ้านเขาก็ตกออกตกใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะ

พลเมืองดีแถวนั้นก็คอยดูแบบอยู่ห่างอย่างห่วง
พยายามจะเข้าไปเจรจาจะเข้าไปเจรจาวางมีดต่างนะ
วิ่งไล่ฟันเจ้าหน้าที่กันลืมไปหมดเลยอะ

คือมาตรการมาตรการแล้วครับมาตรการแล้ว วิ่ง

เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาแล้วฮะ วิ่ง
วิ่งแล้ว

เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วฮะเรียบร้อยแล้ว

คุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายคนที่ถือมีดวิ่งไปวิ่งมาที่เราเบลอหน้าเนี่ยนะ

ฉันนับด้วยคร่าวด้วยสายตาอันว่องวัย

คนที่โดนโดนจับอยู่ที่หนึ่งที่เหลือ
น่าจะเป็นผู้ชมนะคะ

ตรงริมถนนที่แยกไฟแดง

ก็ไม่รู้จะเอายังไงดีตำรวจเอ่ยกู่ภัยเอ่ย
พลเมืองดีเอ่ยเจรจาอยู่นาน
กู้ภัยก็ค่อยขยับวงล้อมเข้าใกล้เรื่อย

เขาวิ่งหนีทันแล้วก็เอามีดไล่ฟันทุกคนที่จะเข้ามาใกล้ตัวเขา
สุดท้ายก็ต้องวิ่งไล่จับกันอย่างนี้
จนสามารถจับได้และทุกคนปลอดภัยไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
เบื้องต้นคุมตัวไปสอบสวนต่อที่สนสารแดงนะคะ
จะได้รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเครียดอะไรมันเป็นยังไงไหนเล่ามาสิ

แต่ตอนนั้นการจราจรน่าจะติดขัดมากนะ
ผู้ชมเยอะนะคะอ้าวอะไร ผู้ชมเยอะค่ะ